ส่วนเหตุการณ์นี้เป็นเหตุสลดค่ะที่นครปฐมนะคะ
มีผู้ชายคนนึงเขาเป็นต่อชดกลับมาจากปฏิบัติหน้าที่
ที่ยะลามาหาแฟนเป็นครูอยู่ในพื้นที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
พอมาหาแฟนแล้วเนี่ยทะเลาะกันคาดว่าเป็นเรื่องของความหึงหวง
แต่ว่าจบปัญหาด้วยวิธีการที่โอ้โหมันเศร้าสลดสูญเสียทั้งคู่เลย
คือยิงแฟนสาวแล้วก็ยิงตัวเองเพื่อที่จะฆ่าตัวตายตามนะคะ
ตำรวจสพสามพรานจังหวัดนครปฐมพร้อมทางกู้ภัยเข้าไปตรวจสอบค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ห้องเช่าหน้าโรงเรียนสุคนธีรวิทย์หมู่แปดอำเภอสามพราน
เป็นห้องแถวเป็นห้องเช่าอะนะคะชั้นเดียวปลูกติดติดกันหลายห้องอย่างที่เห็นนะคะ
หน้าห้องมีรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าสีดำทะเบียนหนึ่งกไก่ชชิงสองสองสองแปดยะลา
จอดอยู่หน้าห้องนะคะห้องนี้คือห้องเลขที่สามศูนย์หนึ่งทับหนึ่ง
พบศพนางสาวบุญธริลาพยองศักดิ์อายุ ยี่สิบห้า ปี เป็นชาวอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี
นอนหงายเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่บนเตียงนอน ใส่ชุดเครื่องแบบเป็นสีกากีนะคะ
พบบาดแผลถูกอาวุธปืนเก้ามมยิงเข้าที่ขมับขวาทะลุซ้ายหนึ่งนัดค่ะ
แล้วก็มีปลอกกระสุนปืนตกอยู่สองปลอกในที่เกิดเหตุมีอาวุธปืนเก้ามมก็ตกอยู่ที่พื้นด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็รวบรวมเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐาน
จากการสอบสวนค่ะคนก่อเหตุก็คือสิบตำรวจรีวัยวิทย์มณีผู้บังคับหมู่กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนภาคเก้ายะลาชุดคุ้มครองครู
ได้รับบาดเจ็บสาหัสหลังจากยิงนางสาวบุญธริลาแล้วก็ใช้ปืนกระบอกเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ
ยิงที่ศีรษะตัวเองขมับขวาทะลุซ้ายหายใจรวยรินนำส่งโรงพยาบาลสามพรานนะคะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุค่ะก็จะเห็นว่าช่วงเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกา ห้าสิบหกนาที
คุณครูเนี่ยนะคะ แต่งตัวด้วยชุดเครื่องแบบเป็นสีกากี นี่ค่ะเดินออกมาจากห้องเช่า
ถือกระเป๋าออกมาด้วยไปร่วมกิจกรรมที่โรงเรียน
นาฬิกาสิบเอ็ดนาทีค่ะครูสาวคนนี้ก็วิ่งกลับมาที่ห้อง
แล้วก็นี่วิ่งดูแบบตกใจนะคะวิ่งกลับมา แล้วก็เปิดประตูห้องเข้าไป
จากนั้นสักแปดโมงครึ่งค่ะเพื่อนของคุณครูก็ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาตาม
ที่หน้าห้องพักนะคะ แล้วก็เดินกลับออกไป
เท่านั้นแหละได้ยินเสียงปืนดังขึ้นเพื่อนข้างห้องเนี่ยเปิดประตูออกมาดู
ห้องล็อก ก็เลยประสานตำรวจให้มาตรวจสอบ นี่ค่ะทุกคนก็ตกใจได้ยินเสียงปืน
เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบปรากฏว่าครูสาวกลายเป็นศพไปแล้ว
ส่วนแฟนนุ่มก็พยายามยิงตัวตายบาดเจ็บสาหัส
ก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงครูร้องไห้เสียงดังเลยนะคะ
น่าจะทะเลาะกันกับแฟนนุ่มก่อนที่จะยิงกันเนี่ยค่ะ
ไม่นานนะคะประมาณเจ็ดโมงครึ่งแล้วก็

มาเคาะประตูเขาแล้วก็ ได้ยินเสียงกัน อ๋อเขาทะเลาะ
ไม่ได้ยินเสียงผู้ชายค่ะได้ยินแต่เสียงผู้หญิงร้องไห้ เขามีพูดอะไรบ้างไหม
เราส่งคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะ
ที่ห้องเกิดเหตุประตูห้องเปิดค้างอยู่นะคะ
คนที่อยู่ใกล้ใกล้ห้องที่เกิดเหตุห้องนี้
ก็เล่าให้ฟังว่าครูสาวที่เสียชีวิตมาพักที่นี่ได้ประมาณสี่เดือน
ก็จะเห็นคุณครูสาวท่านนี้ออกไปทำงานตั้งแต่เช้า
ตกเย็นก็กลับเข้าห้องเรียบร้อยไม่สูงสิงกับใครค่ะ
ส่วนคนก่อเหตุเคยมาสอบถามที่อยู่ของครูสาวแล้วก็แสดงรูปภาพให้ดู
พอรู้ว่าอยู่ห้องไหนห้องไหนก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับไป
เหมือนมาถามห้องข้างค่ะว่าครูคนนี้อยู่ที่ไหนห้องไหน
ก็เห็นคนก่อเหตุเนี่ยนะคะกลับมาที่ห้องของครูสาวท่านนี้ ก่อนวันเกิดเหตุ
ก็สอดคล้องกับข้อมูลของนางคำกองดีสิริวินรถจักรยานยนต์ประจำห้องเช่าตรงนี้ค่ะ
ก็เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้คนก่อเหตุสิบตำรวจรีวัยวิทย์มาถามที่อยู่ของครูสาวคนนี้
แล้วก็ช่วงก่อนวันเด็กอะค่ะก็ขี่รถจักรยานยนต์มาที่นี่อีกครั้งเพื่อมาตามง้อครูสาว
วันเกิดเหตุก็เห็นทั้งคู่ซ้อนรถจักรยานยนต์ออกไปข้างนอกด้วยกัน
ก็ดูรักกันดีไม่คิดว่าเช้าวันถัดมาจะมาเกิดเหตุสลดนี้
ฝ่ายชายเคยดื่มเบียร์กับนางคำกองมาก่อนด้วยนะคะ
แล้วก็ยอมรับว่าทะเลาะกับครูสาวรุนแรงถึงขั้นลงไม้ลงมือ
นี่ไปดื่มเบียร์กันแล้วก็ไปเล่าให้กับวินรถจักรยานยนต์ฟัง
บอกเลยว่าเคยทะเลาะกันลงไม้ลงมือด้วยสาเหตุก็คือความหึงหวงอะค่ะ ทีนี้เขามีปัญหาเขาทะเลาะกันเขาทะเลาะกันมา แล้วทีเนี้ย ถ้าเขาบอกว่าทะเลาะกันอย่างรุนแรงแบบว่าถึงขั้นลงไม้ลงมือแล้วครูก็หนีเขา
มาอยู่ที่นี่เขาก็ เสิร์ฟหาเสิร์ฟหาจนมาเจอว่าอยู่ที่นี่เขาก็เลยมาตามที่นี่ ตอนที่ทางทางทาง พี่ผู้ชาย พี่ผู้ชายมาขี่รถเข้ามาหาตามหาแค่นั้นเอง
เราก็บอกเบาะแสว่า ครูท่านนี้เขาพักอยู่ที่ห้องนี้เท่านั้นเอง
ส่วนใหญ่แกก็จะเวลาพอเลิกงานแกก็จะเดินแล้วเข้าปิดเปิดประตูเสร็จแล้วก็ปิดประตูแล้วก็ล็อกห้องเลย
ส่วนใหญ่ไม่ได้ออกไปไหนเลยไม่เห็นออกไปไม่ค่อยออกไปไหนไม่ค่อยได้สูงสิ่งใครมากมาย
แล้วก็ล่าสุดเมื่อบ่ายสองโมงที่ผ่านมาโรงพยาบาลสามพรานบอกว่าคนก่อเหตุ
สิบตำรวจรีวัยวิทย์นะคะเสียชีวิตแล้วนะคะ

อืมก็กลายเป็นเนี่ยก็ต้องมาเสียชีวิตกันทั้งคู่